เมื่อคืนนี้ได้ผู้คว้ามงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นก็คือหนึ่งในตัวเต็งที่เจอกระแสดราม่าหนักเลยนะคะ
คือก่อนการประกวดเนี่ยหลายคนคาดการณ์เอาไว้หลายแบบเลยนะว่า
เกิดเรื่องแบบนี้มงจะลงที่เธอไหม
สุดท้ายหุ่นกองประกวดใจเด็ดโยนมงให้สาวโกโก้
ปาดหน้าเต็งหนึ่งที่ชนะใจกองเชียร์ในฮอลอย่าง
เรามีเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเธอกันด้วย

หนูพร้อมรับเจอเพราะว่าเราเป็นนางงามที่สตรองค่ะใช่ไหมคะ

หนูพร้อมหนูพร้อมรับค่ะ พร้อมรับไม่ว่าจะบวกลบ

ต่างคนต่างความคิดนะคะเราไม่สามารถไปห้ามความคิดคนอื่นได้
แล้วแต่ใครจะคิดไงก็เราต้องยอมรับ สิทธิส่วนบุคคลค่ะ
อืมนะคะด้านบอสใหญ่นวัดอิสระไกรศีลเองก็ออกมาเปิดใจหลังการประกวด

พร้อมกับแจ้งเหตุผลว่าทำไมมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้จึงตกเป็นของโกโก้
คือคนนอกเนี่ยที่เป็นอลิกับโกโก้จะนึกอยู่เสมอ
เป็นอลีกับเวทีมิสแกรนด์จะนึกอยู่เสมอว่าโกโก้ต้องไม่ได้
แล้วผมถามกลับสิครับทำไมโกโก้ต้องไม่ได้
คือการก้าวไก่สิทธิของคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้ว
ก็เลยช่วยกันภาวนาว่ามันต้องไม่ได้
พอได้ขึ้นมาก็จะบอกต่อว่าไม่ยุติธรรม
ทำงานมาขนาดนี้เอาจริงๆนะครับ คงจะไม่ขาย ขายความศรัทธาในตัวเอง
ทางฝั่งพี่ลูกเกดเมธินีที่ถูกพาดพิงถึงก็ได้โพสต์ภาพปล่อยปลา
พร้อมขอบคุณที่ทุกคนแฮชแท็กเซฟเมธินีแถมยังมีอีกภาพนะคะที่มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษ
ทำนองว่าขอบคุณทุกคนและเธอพร้อมจะคว้ามงสามให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายให้กำลังใจพี่ลูกเกดกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
กระแสดราม่าเนี่ยนะคะว่าไม่สมมงหรือเปล่านางงามเวทีนี้
แต่ว่าคุณนวัดเองเขาบอกเอาไว้แล้วว่าเวทีนี้เวทีผมเงินก็เงินผม

ก็เลยให้ไปเลยค่ะคุณโกโก้เอาล่ะนะคะ
ราม่าทั้งหลายก็มีนะคะแต่ว่ากำลังใจก็ต้องส่งให้พวกเธอเหมือนกัน
เพราะเธอเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมช่วง